พาไปวัดไปทำบุญนะสิ

เวลาเข้าวัดเนี่ยเราก็ต้องไปทำบุญเป็นหลักใช่ไหม

ปากกา ถึงเวลาได้ใช้แล้วใช่ไหมคะ

ไปเลยวัดสว่างอารมณ์ไม่พูดเยอะ

คุณผู้ชมนี่คือมวลมหาประชาชนนะคะ
เขาพากันมานี่มาส่องขันน้ำมนตาทองนิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์
ก่อนที่จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
สาเหตุที่มาเยอะแล้วก็มาล่วงหน้าหลายวันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ากลัวว่าของเด็ดที่หลายคนรอคอยในอ่างน้ำมนต์เนี่ยจะเคลื่อน

มันลอยอยู่ในน้ำมันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้

ไม่มีเลขมีแต่น้ำตาเทียนเต็มไปหมด
คือคนมาเยอะมากเลยนะคะ
อ่างน้ำมนต์เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเคลื่อนที่หรือสั่นไหว

คนเบียดคนเบียดแล้ว
หันมันจะเอียงหรือเปล่ามันจะแบบเฮ้ย

มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ
ไปดูวิธีการส่องขันน้ำมนตาทองนิ้วรายที่เขาว่ากันว่าแม่นนักแม่นหนานะ
ก็คือการใช้โทรศัพท์แบบนี้ค่ะ
เฮ้ยอ๋อถ่ายรูปเอาไว้
ใช่เขาใช้โทรศัพท์แทนการส่องด้วยตาเปล่า
เพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันขยายได้
มันซูมได้เยอะมากเลยคุณ
แล้วก็ส่งต่อได้ด้วย
บางคนไม่ได้มาอ้าวมีภาพซะอย่างนั้น
ก็ได้เหมือนกันอ้าวพูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม
พร้อมหรือยัง พร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องควักมือถือ

เหมือนที่ฉันแบบได้รับโจทย์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ต้องมีเวลา
หลังจากนั้นเราก็ต้องมาที่บริเวณนี้

หลายคนก็ชอบดิฉันชอบเสี่ยงเซียมซี
เพราะว่าแบบชอบดูว่าติ้วที่เราได้นั้นเลขอะไร
พอได้เลขเสร็จเราก็จะต้องไปดูความหมายไง

แต่ว่านานขนาดไหนก็จะรอจ้า
งานนี้แม่นไม่แม่นวัดจากไหนรู้ไหมคุณ

เสื้อผ้ารองเท้าหนังผ้าขาวม้า
หมวกแว่นตารวมไปถึง
ที่คอของตาทองนิ้วรายเนี่ยคุณ
ก็จะมีสร้อยคอทองคำ
มีทั้งทองแท้บ้างไม่แท้บ้าง

ใครตาดีมั่นใจในโชคไหว้เสร็จเอ้า

เพราะว่าหน้าวัดแห่งนี้คือ
One Stop Service คนดวงดีซื้ออะไรก็รวย

นะคะ เราซื้อไปเถอะถ้าอยากซื้ออะไรก็ซื้อกันไปแต่ว่ามีภาพ
บางคนโทรศัพท์แบตหมดเมโมรี่เต็มไม่เป็นไร
นะแผงลอตเตอรี่ อันนี้เขาถ่ายถ่ายแบบใหม่ให้แล้วเลย
ใช่เป็นภาพงวดต่องวดใช้คำนี้

สั่นเหมือนกล้องเราเมื่อวาน เชื่อเชื่อเขา

เชื่อดิฉัน ได้ไหมไม่รู้ เชื่อเขา
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ในการรับชมนะคะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลาน้องใบตองเขาอ่านข่าวแบบนี้คือ
เขาเป็นการแสดงเป็นการสเปคเสียงออกมาให้แบบว่าดูน่าสนใจ

คือธรรมชาติของเขาเขาจะเล่าข่าวแบบนี้

เป็นตัวตน เป็นตัวตน ใช่ครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้
คือเชื่อว่าหลายแผงลอตเตอรี่เคยเห็นหน้าดิฉัน เอาคุณผู้ชม
ย้ำกันอีกทีน้องนิวนาว ใช้วิจารณญาณในการรับชมเราสามคนก็มาเล่าสู่กันฟัง
อย่าเดินแรง เชื่อไม่เชื่อซื้อไม่ซื้อเสี่ยงไม่ เสี่ยงอันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคล ค่ะ ความชอบ
ความชอบใช้คำนี้บางคนบอกว่าโอ๊ยงมงายหรือเปล่านำมาเสนออะไรแบบนี้
คือจริงไม่ได้บอกให้คุณผู้ชมไปซื้อนำเสนอให้ดูว่าที่วัดแห่งนี้เขามีความเชื่อกันแบบนี้
คนที่ไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรกันบ้างนิยมไปจุดไหนยังไงกันบ้างอะไรแบบนี้
แต่ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้อย่าเดินแรง เข้าวัดต้องสงบต้องสงบ
จิตใจเราต้องสงบก่อน